ถ้าใครที่ติดตามคดีนี้มาจะรู้ว่า
มันมีการเรียกว่ายื้อยุดกันมาใช้เวลานาน
ถ้านับรวมตั้งแต่เกิดเหตุสิบห้าปีแล้วนะคะ

ให้คุณผู้ชมได้ทำความเข้าใจพร้อมๆกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เริ่มจากวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ นายเกษมคงตุก สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางริ้น จังหวัดระนอง
ถูกมือปืนบุกยิงถึงหน้าบ้านขณะกำลังนั่งดื่มสุรากับน้องชายแล้วก็เพื่อนค่ะ
ในคดีนี้พลตำรวจตรีรณพงษ์สายแก้ว รองผู้บัญชาการกองกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยยศเป็นพันตำรวจเอกดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปดเป็นคนเข้ามาดูแลคดีค่ะ
จากนั้นได้นำกำลังเข้าจับกลุ่มนายวิโรจน์สุวรรณี ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นมือปืนในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนปีเดียวกัน

ทางตำรวจได้นำตัวนายวิโรจน์ไปฝากขังในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่ทีมสืบสวนจับนายวินัยได้
ด้านนายกรีธายกย่องและจ่าสิบตำรวจธันวายกย่อง เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจในวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันห้า
หลังถูกสารออกหมายจับในข้อหาจ้างวานฆ่านายเกษม
มาเพียงแค่สามวันค่ะนายวิโรธยื่นคำร้องต่อสาร
บอกว่าถูกทำร้ายร่างกายขณะถูกตำรวจชุดสืบสวนควบคุมตัวอยู่
สารก็มีคำสั่งให้แพทย์เข้าตรวจร่างกายภายในห้องพิจารณาเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็ส่งไปยังโรงพยาบาลจังหวัดระนองเพื่อตรวจอย่างละเอียด
โดยแพทย์ลงความเห็นค่ะว่า มีบาดแผลตามใบหน้า ข้อมือซ้าย เท้าซ้าย และมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วย
โดยคดีนี้ใช้เวลาในการสืบสวนและพิจารณาคดีนานกว่า สอง ปี
โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ศาลชั้นต้นได้พิพากษายกฟ้องจำเลยทั้ง สี่ คน
และจากคำพิพากษานี้ก็ทำให้นายวิโรจน์ นายวินัย และนายกรีธายื่นฟ้องกลับทีมสืบสวนทั้ง สิบสี่ คนค่ะ
ต่อมาในวันที่ แปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลอุทธรณ์ภาค แปด พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
ซึ่งก็คือการยกฟ้องจำเลยทั้งสี่แต่ภรรยาของผู้เสียชีวิตหรือว่านายเกษมนี่แหละ ยื่นฎีกา
กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ศาลฎีกาพิพากษาประหารชีวิตนายวิโรจน์จำเลยที่ หนึ่ง
แต่ลดโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตเพราะว่าให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะคะ
ส่วนคดีที่นายวิโรธนายวินัยและนายกรีธายื่นฟ้องกลับทีมสืบสวนทั้ง สิบสี่ คนเนี่ย
สารชั้นต้นใช้เวลาในการไต่สวนคดีนี้กว่า สี่ ปี
โดยในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ มีคำพิพากษายกฟ้องทีมสืบสวน
แต่ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนได้ทำความเห็นแย้งคดีเอาไว้
และเห็นควรให้ลงโทษจำคุกพันตำรวจเอกรณพงษ์และพันตำรวจเอกอนุชนชามาตลอดชีวิต

หก ค่ะศาลอุทธรภาคแปดมีคำพิพากษาจำคุกพันตำรวจเอกรณพงศ์และพันตำรวจเอกอนุชน
ฐานทำผิดต่อหน้าที่ราชการ และตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมคนละ สิบห้า ปี
ซึ่งตามกำหนดในวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
คือวันที่สารดีการนัดฟังคำพิพากษาในคดีนี้แต่ถูกเลื่อนออกไปถึงสามครั้งด้วยกัน
เพราะว่าจำเลยทั้งสองคนไม่มาตามนัดค่ะ
จนกระทั่ง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองศาลฎีกาก็พิพากษายืนตามศาลอุทธรภาค แปด
ก็คือลงโทษจำคุกพลตำรวจตรีรณพงศ์จำเลยที่หนึ่งและพันตำรวจเอกอนุชนจำเลยที่สองคนละสิบห้าปี
ซึ่งก็อย่างที่คุณจุธารัตน์ได้รายงานไปนะคะว่าทั้งคู่ไม่มาฟังคำพิพากษาถูกออกหมายจับไปแล้วก่อนหน้านี้
ส่วนจำเลยที่เหลืออีก สิบสอง คนในคดีนี้ศาลยกฟ้องค่ะ